คุณผู้ชมคะติดตามข่าวสารจากไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะคะ
ตำรวจตระเวนชายแดนที่ต้องทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่ารู้สึกทราบซึ้ง
ในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นล้นพ้นค่ะ
หลังจากที่พระองค์ได้พระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์
ในการจัดตั้งโครงการที่ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เขาดีขึ้น
ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
การปะทะของตำรวจตระเวนชายแดนเขตแปดจังหวัดสุราษฎร์ธานี
กับกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้า

เหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตของตำรวจตระเวนชายแดนคนหนึ่งเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
และถึงแม้เหตุการณ์ในครั้งนั้นจะผ่านมาแล้ว สี่สิบเอ็ด ปี
แต่ยังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำของดาบตำรวจเจริญศักดิ์จันทเวศ
ขณะที่ตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน สิบเอ็ด นาย
กำลังปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนด้วยรถหุ้มเกราะจำนวนสองคัน
เมื่อมาถึงบริเวณถนนบ้านนาสารบ้านซ่องอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ได้ถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คน
ซุ่มโจมตีด้วยระเบิดคอหกสิบจำนวนห้าลูก
พร้อมกับใช้อาวุธสงครามยิงถล่มใส่ตำรวจตระเวนชายแดน

มีการไม่มีการบอกกล่าวเลยครับเพราะว่าเป็นเสียงปืน
กลับสมัคร ไม่มีไม่ได้บอกกล่าวอะไรกันเลย
เพียงแต่บอกว่าเราก็เป็นคนไทยเขาก็เป็นคนไทย
ต่างคนต่างโหร้องเข้าหากัน
กับผมพร้อมกับพวกอยู่ที่บนทางถนน
ก็มีความรู้สึกว่าคนไทยด้วยกัน

ไม่อยากจะทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกัน
ไม่อยากจะ คิดมากจนถึงขนาดว่า
บางครั้งก็อยากจะยอมสละ
แต่เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
พวกผมก็ไม่มีทางเลือกจะต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งขณะยิงต่อสู้กับกลุ่มผู้ก่อการร้ายนั้นไปจ้า

เพื่อใช้เป็นขวัญและกำลังใจนั้น
คิดถึงคิดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าหัว

เพื่อรักษาประชาธิปไตย

ให้พี่น้องของคนไทยมาตลอด
ไม่คิดว่าพวกเราจะมากันฆ่ากัน
ก่อนที่จะได้รับกำลังสนับสนุนภาคพื้นดิน

ล่าถอย ซึ่งหลังเสียงปืน
มีผู้ก่อการร้ายเสียชีวิต เจ็ด คน
ส่วนตำรวจตระเวนชายแดนเสียชีวิต สี่ นาย

โดยดาบตำรวจเจริญศักดิ์ถูกยิงที่บริเวณขาซ้าย
พร้อมถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษา

เนื่องจาก บาดทะยัก เป็นบาดทะยักที่แผล

จึงปรึกษากันว่าจะให้ทำยังไง
ท่าน หมอ จึงเข้ามา หมอธุรกิจ
จึงเข้ามาปลอบฝันและให้กำลังใจ
พร้อมกับ บอกว่าจำเป็นจะต้องตัดขาซ้ายเหนือเขาทิ้ง

กลายเป็นคนพิการไปในทันทีศูนย์สิ้นอนาคตหน้าที่การงาน
และต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่โรงพยาบาล
รับไม่ได้กับสภาพร่างกายที่เหลืออยู่
กลัวว่าจะถูกรังเกียจจากสังคมและเป็นภาระให้กับผู้อื่น
หลายครั้งมีความคิดที่จะลาจากโลกใบนี้
ในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ประเทศไทยได้ส่งทหารไปสู้รบในสมรภูมิที่ประเทศเวียดนาม
ซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์
โปรดเกล้าให้มีการสร้างโรงงานผลิตแขนขาเทียมพระราชทาน
และศูนย์ฝึกอาชีพให้กับทหารผ่านศึกภายในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
เพื่อบำบัดและรักษาช่วยเหลือทหารตำรวจตระเวนชายแดน
ที่ได้รับบาดเจ็บจนทุกพลภาพจากการสู้รบ
พร้อมกับมีพระราชดำรัฐว่า
กล่าวว่าทหารผ่านศึกเป็นผู้มีเกียรติ
เพราะได้เสียสละประโยชน์สุขส่วนตัว
แม้กระทั่งเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อบ้านเมืองและส่วนรวม
ขอให้ภูมิใจและตั้งใจ
รักษาเกียรติอันแท้จริง ที่มีอยู่นั้นไว้ทุกเมื่อ
และ พระราชทาน การช่วยเหลือไว้ว่า
จงช่วยทหารผ่านศึก เพื่อให้เขาช่วยเหลือตนเองได้
ซึ่งขณะที่ดาบตำรวจเจริญศักดิ์รักษาตัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
โปรดกล้าวให้เหล่าทหารกล้าที่ทุกพลภาพ
ได้เข้าเฝ้าพร้อมกับทรงเลี้ยงอาหาร
พร้อมกับมีพระราชดำรัฐที่ทรงห่วงใยเหล่าทหารกล้า
และมีกำลังใจอีกครั้งหนึ่ง
ท่านมีคำพูดอยู่หลายคำหลายประโยคเหมือนกัน
ก็บอกว่า ตำรวจก็เวรชายแดน
ก็คือลูกของท่าน เป็นบุตรของท่าน
คนหนึ่งเหมือนกัน ที่ยอมสละเลือดสละชีวิตได้เพื่อชาติ
และแล้วในเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพัน
แพทย์ได้เดินมาที่เตียงของดาบตำรวจเจริญศักดิ์
พร้อมกับมีคำพูดที่ทำให้ดาบตำรวจเจริญศักดิ์
มีสีหน้าและแววตาที่เปลี่ยนไป
ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชทานขาเทียม
ให้ทุกท่านทั้งขาเทียมทั้งแขนเทียม
อวัยวะเทียมทุกอย่าง ที่ได้สูญสิ้นไป
ครับผมมีความซาบซึ้งปิติเป็นอย่างยิ่ง

ผมปลาบปลื้ม ตื้นตันใจเป็นอย่างยิ่ง
ที่องค์พระมหากษัตริย์ได้ทรงโปรด
ให้ข้าพเจ้าเหมือนกับเกิดใหม่
และหลังจากได้รับพระราชทานขาเทียม
จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว

ได้ทำการฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจ
จนกระทั่งสามารถกลับมาปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศชาติได้อีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับนำหลักคำสอนของพระองค์ท่านมาใช้ในการดำเนินชีวิต
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน